มีผู้ชายคนหนึ่งขี่ซาเล้งไปที่ศาลเจ้าแม่กวนอิม

ไปฉกสร้อยเจ้าแม่กวนอิ่ม

แบบนี้ฉันบูชาของฉันฉันเคารพของฉันมาไปดูภาพวงจรปิด
มาแล้วนี่ซาเล้งมาแว้นมาซะไวเลย นี่มาแล้วฮะลงมาลงมา
นะฮะอันนี้เป็นกล้องวงจรปิดในพื้นที่ตะบนศพบงครับ
มาตอนเที่ยงคืนสิบนาทีของวันที่หนึ่งที่ผ่านมานี่ไป
ค้นอะไรดูที่ไอ้กล่องนี้มันมีอะไรฮะกล่องนี้มันมี
อะไรไปลื้อค้นข้าวของที่วางอยู่หน้าร้านอาหารตามสั่งก่อน
เอาของมาส่งจะมาวางแต่คนร้ายไม่เจออะไรอะไหนดูซิ
จักรยานมันเอาไปได้ไหมมันมันเออได้ไหมเออเอาจักรยานก่อน
หนึ่งคันนะฮะจักรยานก่อนหนึ่งคันนะฮะทีนี้พอเสร็จปุ๊บ
เปลี่ยนเป้าหมายไปที่ร้านถ่ายรูปซึ่งอยู่ติดกัน
เมื่อกี้เอาไปแล้วจักรยานใช่ไหมยกขึ้นซาเล้งก่อน
ฉันเอาซาเล้งมาฉันขนได้เอาไปหลบไว้ก่อน ทีนี้นะคุณผู้ชม
เราไปถามเจ้าของร้านถ่ายรูปบอกว่าโอ้โหตื่นเช้ามามาเจออะไรอะ
ของหายคุณสุรพันธ์บัวแดงบอกว่าเอ้ยรถจักรยานเสือหมอบหายไปไหนวะ
จอดไว้ตรงนี้ สองพัน กว่าบาทนะฮะซื้อมาหายไปแล้ว
พอไปเปิดกล้องดูอ้าวไอ้ตาคนนี้ขี่ซาเล้งมา
ไงมาทำแบบนี้มาเอาจักรยานฉันไปก็เลยเอาคลิปนี้ไปแจ้งตำรวจ
นะตำรวจสภภูซางเขาทราบแล้วแล้วที่สำคัญคืนวันเดียวกัน
อย่างที่เราโปรยไปที่ศาลเจ้าแม่กวนอิมในตัวอำเภอภูซางถูกคนร้ายราย
นี้แหละขโมยเงินในตู้บริจาคไปซึ่งศาลเขาก็อยู่แบบโล่งแบบเนี้ยเนอะ
นะฮะอาสากู้ภัยมูลนิธิลือชาพยาวจุดภูซางคุณสิริโรธบอกว่า
เที่ยงคืนของวันที่หนึ่งกันยายนก็คือคืนเดียวกันคุณผู้ชม
นอนนอนเวรอยู่เฮ้ยเสียงอะไรกุ๊กกักกุ๊กกักมีคนทุบอะไรก็ไม่รู้
พอลุกออกไปดูเห็นผู้ชายคนหนึ่งยืนอยู่หน้าศาลครับนะปีนเก้าอี้ไปกระชากสร้อยไข่มุกของเจ้าแม่กวนอิมไป
แล้วเดินไปทางตู้ยามของตำรวจตอนนั้นคิดว่าเฮ้ยตำรวจเข้ามาไหว้ขอเจ้าแม่หรือเปล่
ก็เลยไม่ได้สนใจอะไรจนกระทั่งตอนเย็นเอ้าเอ้านี่สร้อยเจ้าแม่หายไปแล้ว
โดนทุบตู้บริจาคเงินก็หายหมดเลยและคาดว่าน่าจะเป็นคนร้ายคนเดียวกันกับขโมยรถจักรยาน
อันจักรยานเมื่อกี้นั่นแหละเอาสร้อยเจ้าแม่ไปทำไมเป็นสร้อยมุก
เขานึกว่าเอาไปขายได้หรือเปล่าค่ะนะฮะเอออะคนร้ายนะ
กล้องวงจรปิดจับภาพได้เดี๋ยวตำรวจคงตามกันต่อนะฮะ ค่ะ